เป็นภัยชายทุ่งนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องดูแลเด็กกันหน่อยนะคะ
เด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบไปเล่นกับเพื่อนที่ทุ่งนาค่ะ
พ่อแม่ก็รอไม่กลับมาสักทีออกตามหาปรากฏว่าไปเจอจมอยู่ในสระน้ำใกล้ทุ่งนานั่นแหละ
แล้วปรากฏว่าตอนที่เอาขึ้นมาเนี่ยคือเชือกที่เด็กเอาไปเล่นว่าวอะค่ะ
พันอยู่ที่ขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กค่ะ
นี่เป็นภาพเป็นภาพตอนที่ไปเจอน้องแบบสดร้อนเลยนะคุณผู้ชม
คือไปเจอที่สระน้ำค่ะกลางทุ่งนา
กับหมู่บ้านคำเม็ดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
จมน้ำตอนที่ไปเล่นว่าวกับเพื่อน
เจอตัวแล้วต้องรีบแบบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อที่จะช่วยเลยค่ะ
แต่ว่าไม่ทันสุดท้ายเนี่ยน้องเสียชีวิตนะคะไม่สามารถช่วยเหลือไว้ได้
สระน้ำตรงนี้เนี่ยขนาดหกคูณหกเมตรน้ำลึกสี่เมตร

เนี่ยค่ะตรงนี้เลยคุณผู้ชมแล้วอยู่กลางทุ่งนาห่างจากหมู่บ้านประมาณสองร้อยเมตร
คือแม่ของเด็กเนี่ยนะคะบอกว่า น้องที่จมน้ำเนี่ยเป็นลูกชายคนโตอายุเจ็ดขวบคือขอออกมาขออนุญาตเธอไปเล่นว่าวกับเพื่อนที่ทุ่งนา
เธอก็ให้ไปแต่ว่าแหม่นานมากแล้วคือเย็นมากแล้วไม่มาสักทีก็เลยชวนตากับยายของเด็กเนี่ยไปออกตามหา
แล้วสุดท้ายพบว่าน้องเป็นศพอยู่ที่สระน้ำนี่แหละค่ะ
เด็กตกลงไปแล้วคาดว่าคงจะใส่เสื้อตัวใหญ่ เสื้อมันก็แบบดูดน้ำแม่ก็สันนิษฐานไว้แบบนั้นแต่ตอนไปเจอเจอยังไง
ฉันว่าเป็นเรื่องสะเทือนใจมากนะ
ยายของเด็กเล่าให้ฟังค่ะนางเกียงคำหวังผลนะคะ
ยายของเด็กบอกว่าหลานไปเล่นว่าวกับเพื่อนแล้วหายไปเลย
ก็ไม่กลับเข้าบ้านสักทีก็เลยออกตามหากัน
แล้วเขาตามหาจนเขาสังเกตเห็นว่าเนี่ยค่ะ
เชือกตรงนี้ที่เด็กเอาไปเล่นว่าวมันลากลงไปในสระนั้น
เขาก็ไล่ตามไปอะค่ะไล่ตามเชือกไปนึกออกไหมคุณนัทพงศ
คือดึงเชือกแล้วไล่ไล่ตามไปเรื่อย
แล้วดึงเชือกขึ้นมาจากสระน้ำดึงขึ้นมาเรื่อยเอ๊ะมันหนักอะ
มันหนักก็ค่อยดึงขึ้นมาสุดท้ายที่หนักเนี่ย
คือหนักเพราะเชือกเนี่ยมันไปติดกับศพหลาน
มันไปพันขาของหลานอยู่อยู่ที่ข้อเท้าด้านซ้าย
เป็นไปได้ไหมแบบวิ่งตามว่าวไงว่าวมันหล่นมันล่วงอะ
ล่วงแล้วตกลงน้ำ เนี่ยแล้วก็เลยวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามตุ้มตกไป อืม
สันนิษฐานแบบนั้นแหละว่าเด็กอาจจะวิ่งไล่ว่าวมา
นะคะแล้วคิดว่าตอนแรกเนี่ยคือเหมือนกับตอนที่เขาดึงดึงเชือกมาแล้ว
แล้วสุดท้ายกลายเป็นเป็นหลานอะ
เด็กคือเหมือนกับตอนนั้นร่างยังอ่อนอยู่
ก็คาดว่าน่าจะยังเสียชีวิตได้ไม่นานนะคะ
แต่สุดท้ายก็ช่วยไว้ไม่ทัน
อย่างที่คุณนัทพงศ์บอกเลยเขาก็คาดกันว่าเด็กคงจะวิ่งเล่นว่าว
แล้วว่าวตกลงไปในสระเด็กก็ตามไปเก็บน้ำลึก
เด็กก็จมน้ำเสียชีวิตแล้วเชือกพันอย่างนี้ค่ะครับ
นี่ก็เป็นแหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชายทุ่ง
แล้วก็เกิดขึ้นแบบนี้ได้ค่ะนะคะ